ไปดูเหตุการณ์ที่พัทธลุงกันหน่อยนะคะ
ผู้ชายคนหนึ่งเนี่ยคือไปออกหาปลาตามทุ่งนาต่างเนี่ยปรากฏว่าถูกคนร้ายค่ะ
ใช้มีดปาดคอจนกระทั่งเสียชีวิต
ทีนี้หลังจากที่ตำรวจเขาได้รับแจ้งเหตุแล้วก็ลงพื้นที่ไปตรวจสอบ
พอไปตรวจสอบเนี่ยนอกจากจะไปเจอศพผู้ตายแล้วนะคะ
ไปตรวจสอบภายในกระเป๋าของผู้ตายปรากฏว่าไปเจอยาบ้าด้วยนะคะ
เพราะฉะนั้นตำรวจก็เลยเชื่อว่าสาเหตุเนี่ยน่าจะมาจากความขัดแย้งเรื่องของธุรกิจที่ผิดกฎหมายหรือเปล่านะคะ
หลังจากที่ตำรวจสพกงหราจังหวัดพัทธลุงค่ะ
พร้อมเจ้าหน้าที่กู้ภัยเข้าตรวจสอบบริเวณกลางทุ่งนาในท้องที่หมู่สองตำบลกงหรานะคะ
ก็ไปพบศพผู้ตายก็คือนายสมพงศ์แสงประดับอายุ สามสิบแปด ปี

บริเวณลำคอมีบาดแผลชะกันคล้ายกับโดนมิดพล้าฟันนะคะ
ข้างศพมีฉมวกแล้วก็ภาชนะใส่ปลาอยู่ข้าง
นอกจากนั้นมีบริเวณสะเอวเนี่ย

เนี่ยเจ้าหน้าที่ไปตรวจสอบพบยาบ้า หนึ่งร้อยยี่สิบ เมตร
พร้อมอุปกรณ์การเสพด้วยนะคะ
เดิมทีเดียวผู้เสียชีวิตเนี่ยเป็นชาว
แล้วก็มาได้ภรรยาอยู่ที่บ้านควนตำบลกงหราพัทธลุงนะคะ
ปกติผู้ตายมีอาชีพเป็นช่างรับเหมาก่อสร้าง
หลังจากที่เสร็จงานก็มักจะชอบออกหาปูหาปลาตามทุ่งนา

ก่อนวันเกิดเหตุเมื่อคืนที่ผ่านมา
ผู้ตายได้ออกจากบ้านสักประมาณสี่ทุ่ม
ไปหาปลาตามปกติจนกระทั่งรุ่งเช้า
ชาวบ้านไปพบเป็นศพแล้วนะคะ
พบศพนายสมพงศ์ถูกฆ่าเสียชีวิตอยู่กลางทุ่งนา
เบื้องต้นตำรวจคาดการณ์ว่าคนร้ายอาจจะมาแอบซุ่มรอ
ใกล้กับจุดเกิดเหตุก่อนหน้านี้
หรือไม่ก็อาจจะมีการนัดเจรจาพูดคุยกัน

คนร้ายก็เลยก่อเหตุลงมือดังกล่าว
ถามว่าสาเหตุน่าจะเกิดจากอะไร
ตำรวจคาดว่าน่าจะเกิดมาจากประเด็นความขัดแย้ง
ทางธุรกิจผิดกฎหมายแล้วก็ความขัดแย้งส่วนตัว
หลังจากนี้ก็เดี๋ยวจะเรียกตัวภรรยาของผู้เสียชีวิต

แล้วก็เดี๋ยวจะสรุปเรื่องของสาเหตุ
ว่าเกิดจากอะไรกันแน่นะคะ